อีกหนึ่งวันที่สังคมให้ความสนใจกับคดีใหญ่วันนี้

หลังจากที่สารดีกาเพิ่งอ่านคำพิพากษาเสร็จเมื่อสักครู่นี้นะคะ

วันนี้นะคะอยู่กับคุณสุภาษราดิฉันอาริยาพร้อมกับทีมข่าวค่ะ
วันนี้เนื่องจากเป็นประเด็นหลักนี้นะคะเราขอย้อนไปสักนิดหนึ่ง
คดีนี้เป็นคดีที่ได้รับความสนใจจากสังคมตลอด
ประมาณ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา
ใช่ค่ะคือเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี่นะคะ ชื่อย่อคดีนี้
ที่ทุกคนพูดถึงแล้วนึกออกเลยคดีเสือดำ
ใช่ค่ะเพราะว่าย้อนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ย้อนไปตั้งแต่สี่กุมภาปีหก๑
คุณผู้ชมจนถึงวันนี้สามปีสิบเดือนแล้ว
ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ยนะคะนายเปรมชัยกรณสูตร
พร้อมด้วยพวกก็คือนายยงโดดเคลือคนขับรถ
นางนาธีเรียมแสนแม่ครัวแล้วก็นายธานีทุมมาศนายพรานเนี่ยนะคะ
ถูกจับกลุ่มตอนที่ไปพักผ่อน
ที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันตกที่กาญจนบุรี
ทั้งสี่คนนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ไปพบพิรุษ
ว่าลักษณะไม่เหมือนกับนักท่องเที่ยวเลย
เหมือนกับเข้าไปล่าสัตว์สิ่งที่นักท่องเอ่อสิ่งที่เจ้าหน้าที่ตรวจแล้วก็เจอเนี่ย
ก็คือซากสัตว์ป่าคุ้มครองไม่ว่าจะเป็นซากเสือดำ
ซากไก่ฟ้าหลังเทาแล้วก็เก้งที่มีการชำแหละมีการถลกหนังเนี่ยนะคะ
รวมถึงเจออาวุธปืนแล้วก็เครื่องกระสุนปืนเป็นจำนวนมาก
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมีการจับกลุ่มทั้งสี่คนเนี่ยไปที่สภ.ทองผาภูมิ
ซึ่งตอนนั้นให้การปฏิเสธนะคะบอกว่าไม่ได้ลักลอบ

เป็นหัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรสวนด้านตะวันตก
คือเป็นรักษาการในขณะนั้นน่ะนะคะ
ยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ได้ยินเสียงปืนจากจุดที่ตั้งแคมป์

ไปพบซากสัตว์ป่าแช่แข็งอยู่ในถังน้ำแข็ง
และนอกจากนี้พบอาวุธปืนจำนวนมาก

แม้บุคคลที่ไปจับกลุ่มจะเป็นผู้บริหารบริษัทที่มีชื่อเสียง
แต่ช่วงเวลานั้นนะคะหัวหน้าวิเชียนบอกว่า
วิตกกังวลไม่ได้มีความกดดัน
เพราะทำงานอย่างตรงไปตรงมา
เพียงเท่านั้นกลุ่มผู้ต้องหายังมีพฤติกรรม
พยายามจะให้สินบนเจ้าพนักงานโดยมีหลักฐานเป็นคลิปเสียงค่ะ
ซึ่งคดีติดสินบนเจ้าพนักงานนี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งคดีที่ตอนนี้
ยังอยู่ในขั้นตอนกระบวนการนะคะ
ทีนี้นอกจากนั้นเนี่ยรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในขณะนั้น
ก็คือพลตำรวจเอกศีวราเนี่ยนะคะก็มีการขยายผล
มีการไปจับกลุ่มตรวจค้นบ้านพักของนายเปรมชัยที่ซอยศูนย์วิจัย
ไปเจออาวุธปืนสี่สิบสามกระบอกเจองาช้างอีก
อันนี้ก็เป็นเรื่องของอาวุธปืนที่ก็ยังอยู่ในกระบวนการเหมือนกัน
ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยนะคะเมื่อสามสิบเมษาปีหกหนึ่งเนี่ย
อายการภาคเจ็ดก็มีความเห็นสั่งฟ้อง
ตอนนั้นเนี่ย ทางคดีล่าสัตว์ป่าเนี่ยนะคะ
สารชั้นต้นพิพากษาจำคุกจำคุกนายเปรมชัยสิบหกเดือน
รอลงอาญาแล้วก็ให้ชดใช้ค่าเสียหายสองล้าน
หลังจากนั้นถัดมาค่ะสารอุทธรณ์ก็พิพากษายืนตามความผิด ของจำเลยตามศาลชั้นต้นเลย
ก็คือให้จำคุกเนี่ยสองปีสิบสี่เดือนชดใช้ค่าเสียหายให้กับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเป็นเงินสองล้าน
แล้วก็มีดอกเบี้ยร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปี
ทีนี้ค่ะตอนที่ศาลอุทธรณ์ตัดสินออกมาก็มีการอนุญาตให้ประกันตัวนายเปรมชัยจำเลยที่หนึ่ง
นายยงจำเลยที่สองแล้วก็นายธานีจำเลยที่สี่ก็ให้เพิ่มหลักทรัพย์คนละสองแสน
แล้วมีกำหนดเงื่อนไขไว้นะว่าห้ามเดินทางออกนอกประเทศยกเว้นจะได้รับอนุญาต
ทีนี้มันยังมีคดีอย่างที่บอกไงคะเกี่ยวกับอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืน
แล้วก็เรื่องของการติดสินบนเจ้าพนักงานด้วย